งานนี้ครับไปส่งของแล้วไม่เห็นท่อตกท่อครับ
ตกท่อน่ะแล้วตรงนี้กำลังก่อสร้างไม่มีป้ายอะไรบอกเขาเลยฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมครับ
นี่แหละครับแล้วตรงนี้เนี่ยน้ำมันก็มิดอยู่
ไม่รู้ตรงไหนถนนตรงไหนอะไร ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาสิครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอยจังหวะจะวนรถกลับทางเดิมนะครับ
ทั้งรถทั้งรถไปแล้วครับ หัวทิ่มปากลงไปเลยฮะ
มิดหัวเลยแหละ ตรงนี้เนี่ยไม่มีป้ายไม่มีสัญลักษณ์อะไรบอกเลยนะครับ
จากนั้นก็มีพี่รายเดอร์อีกคนนะขี่รถผ่านมาแล้วมาช่วยเหลือไว้ได้ครับ
นายชัยพัฒน์จันทองนะครับรายเดอร์คนในคลิปเนี่ย
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเขารับออเดอร์จากลูกค้า
จุดเกิดเหตุมีการก่อสร้างอยู่แต่ว่าไม่เห็นมีสัญลักษณ์อะไรบอกว่าตรงไหนถนนตรงไหนหลุม
ประกอบกับตอนเกิดเหตุมีป้าคนหนึ่งครับยืนอยู่หน้าปากซอย
เขาคิดว่าข้างหน้าคงเป็นถนนปกติแหละ
ก็เลยจะเลี้ยวเข้าไปรถมันก็ตกหลุมสิครับ
บ่อ ลึกมิด ต่ำตกไม่มีเชือกกั้นไม่มีอะไรเลย โอเคครับ ต้องร้อย

ว่าห้ามผ่าน แล้วดูหน้าซอยมันเขียนว่าซอยยี่สิบสองเนี่ยดู
สูงขนาดไหน เดี๋ยวดูไม้นะครับ ผมสูงร้อยแปด
เนี่ยน้ำสูงเท่าอกอะ ข้างข้างล่างน่าจะเป็นบ่อ

ไม่มีอะไรกั้นไว้เลยถ้ามาตอน

ตายอย่างเดียว รถก็พังครับตอนนี้

สื่อข่าวไปถามในคมแสงบำรุง

กับผู้สื่อข่าวบอกว่าตรงนี้โอเคล่ะยอมรับว่า
กำลังมีการก่อสร้างท่อระบายน้ำนะครับ
เนื่องจากฝนตกน้ำมันจะท่วมมันจะขังไง
เทศบาลก็เลยไปว่าจ้างผู้รับเหมามาทำซึ่งตอนนี้เนี่ยช่างผู้รับเหมางาน
แต่มีผู้รับเหมาของการประปามารื้อแนวกั้นออกเพื่อวางท่อ
อ้าวนะครับยังไงกันล่ะเนี่ย
เรื่องต้นได้พูดคุยทำความเข้าใจกับผู้เสียหายแล้วนะครับ
และได้สั่งให้ผู้รับเหมาไปติดไฟส่องสว่างเพิ่ม
ทำรั้วป้องกันตลอดเส้นทางเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
ส่วนการดูแลช่วยเหลือเดี๋ยวเทศบาลนครนนท์นะครับ

ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้กับผู้เสียหายครับ